ยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
วันนี้กัดคู่เอกที่นำเสนอกันจากเมื่อวานนะครับดูความต่อเนื่องจากเนื้อตัวนะครับ
การซ้อมเป็นอย่างไรลองดูสถิติกันบ้างนะครับจากกราฟิกอิเมอร์ซีฟ
โดยพลเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับระหว่างทักษิณเล็กกับทางไข่หวานเล็กครับ
ไปที่ขวามือกันก่อนมุมแดงรายนี้
เจ้าของฉายาซ้ายดูไบนักมวยค่าตัวเงินแสน
ทักษิณเล็กเกียรติประกายฟ้าหรือว่าเกียรตินิวัฒน์เดิมนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวไม่ได้ซ้อมที่มกรุงเทพธนบุรี
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในการดูแลของบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสย
เจ้าตัวมาติดทหารอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปบุรพาของผู้กองหิน
มีคุณพ่อของยอดมวยอย่างซัวแบงค์ก็คือจ่าสิบเอก
นินันหลงชินที่ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
ไฟล์นี้ใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยในการฟิตซ้อมเพิ่มความคล่องแคล่ว
แล้วก็บำรุงด้วยไก่ดำตุ๋นยาจีนทั้งเช้าและก็เย็นฟิตเต็มร้อยแน่นอนนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมมุมน้ำเงินเจ้าของฉายาซ้ายมัจจุราชครับ
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองก็อยู่ในการดูแลของคุณพรบางว่า
แล้วก็มีเฮียตึงต่อหลักสองให้การสนับสนุนอยู่
รายนี้ก็ฟิตซ้อมมาเดือนกว่าแล้ว
เต็มที่เต็มถังเกินร้อยแน่นอนนะครับ
หลายคนจำได้นะครับไข่หวานเล็กนี่หมัดซ้ายอันตรายมากๆ
เคยไปที่ศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วหลายครั้งนะครับ
โดยเฉพาะไฟล์ที่ต่อยกล้องนครบานนักมวยรุ่นพี่นี่ติดตามมากๆ
ส่วนคู่นี้เนี่ยพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปฟังกันครับ
มวยคู่นี้นะครับทักษิณเล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะเข่าแม่นยำฉลาด
ส่วนไข่หวานเล็กต่อหลักสองเป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงครับ
ได้เวทใหญ่นะครับแต่มวยคู่นี้ต้นๆทักษิณเล็กนะครับ
จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีกว่าครับแต่วันนี้เอาหัวใจมาสู้
จะชนะไปสนุกท้ายครับ
จากความสามารถบนเวทีแล้วเครื่องรางของขังว่ากันว่ามีไว้แล้วแม่มันอุ่นใจเหลือเกินครับ
ทักษิณเล็กนี่พกตะกุดหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่งของดีจากปาจินบุรีแล้วก็เลี้ยงกุมารทองด้วย
ส่วนไข่หวานเล็กนี่บูชาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือสมุทรสาคร
เดี๋ยวดูครับว่าของของใครจะเหนียวแล้วก็จะแผงฤทธิ์เสาร์นี้รู้คำตอบบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ